ไปดูกันต่อเรื่องของสถานการณ์โควิดกันหน่อยนะคะ
อยากให้ไปติดตามสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า
วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่ดูตัวเลขของผู้เสียชีวิตก็ลดลงต่ำกว่าร้อยแล้วนะคะ
ตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยวันนี้อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ศพ
ส่วนภาพรวมของสถานการณ์โควิดเนี่ยพบติดเชื้อเพิ่มเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด รายค่ะ
ในเรือนจำ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ราย ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการระบาดในปี หกสาม เนี่ยมีมากกว่า หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่น ราย
ผู้เสียชีวิตวันนี้อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ศพ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในการระบาดระลอกใหม่นะคะ
ที่จำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ถึงหลักร้อยต่อวันส่วนผู้เสียชีวิตสะสมนะคะ
อยู่ที่กว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ศพขณะที่ผู้รักษาหายแล้วก็กลับบ้านแล้วเนี่ย
มีกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน รายค่ะทีนี้พามาดูเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับการนำเข้าวัคซีนทางเลือกกันหน่อยนะคะ
องค์การเภสัชกรรมออกประกาศชี้แจงว่าองค์การเภสัชกรรมและสมาคมโรงพยาบาลเอกชน
หลายคนรอคอย อยากรู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ใช่ค่ะ
ตามกำหนดตุลาคมหรือว่าจะไปพฤศจิกายนหรือว่าจะยังไง
อ่า จดหมายฉบับนี้บอกรายละเอียดนะคะ บอกแบบนี้
ตามที่บริษัทซิลลิคฟาร์มาจำกัดนะคะเป็นตัวแทนคู่สัญญากับองค์การเภสัชกรรม
ที่เป็นผู้นำเข้าวัคซีนโมเดอร์นาที่ได้เคยแจ้งเอาไว้
ก็คือในเดือนตุลาคมนี้และเมื่อได้รับวัคซีนแล้ว
เร่งดำเนินการกระจายตามสัดส่วนที่โรงพยาบาลได้จองเอาไว้อย่างเร่งด่วนต่อไป
สำหรับท่าทีขององค์การเภสัชกรรมนี้เกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่บริษัทซิลลิกระบุว่ามีแนวโน้มว่าจะส่งมอบวัคซีนได้
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป แล้วก็จะส่งมอบอีกล็อตเนี่ยในไตรมาสหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อะ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้ามาให้ ได้ได้ติดตามกัน เออ ค่ะ เออ ก็สรุปก็คือต้องรอ
บางคนบอกว่าเป็นพรีออเดอร์ที่รอนานที่สุดในชีวิตเลย ค่ะ อ่าค่ะ ใช่ค่ะ รอนานแล้วก็รออย่างจดจ่อนะคะ
ต่อกันเลยค่ะไปดูสถานการณ์กันอีกนิดนึงการระบาดต่างจังหวัดเนี่ยยังมีกันอยู่
โดยเฉพาะที่นี่คุณผู้ชมค่ะนครศรีธรรมราชค่ะแล้ววันนี้ค่ะ
เป็นวันแรกของการบังคับใช้คำสั่งประกาศปิดอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
เพื่อระงับการระบาดหลังสถานการณ์ในจังหวัดเนี่ยพบผู้ป่วยในเขตอำเภอเมืองเนี่ย

ก็เลยทำให้บรรยากาศในอำเภอเมืองตามถนนสายต่าง
โดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช
ก็มีสภาพแบบนี้แหละค่ะถนนโล่งทีเดียว
คนขับรถออกมาบนถนนน้อยกว่าทุกวันที่ผ่านมาค่ะ

ว่าประชาชนยังคงสามารถเดินทางเข้าออกตัวอำเภอเมืองได้อย่างปกติ
แต่ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมีทหารมีอส.
ตั้งด่านตรวจบุคคลเข้าออกเมือง
ในการคัดกรองบุคคลเข้าออกอย่างเข้มข้นกว่าที่ผ่านมานะคะ
ผ่านการฉีดวัคซีนสองเข็มมาแล้วหรือเปล่า
โดยจะเน้นการตรวจคัดกรองจากบุคคลที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสีแดงค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีมาตรการพิจารณาเป็นรายๆไปสำหรับการเดินทางเข้าออกในอำเภอเมือง
ก็เพื่อเป็นการลดการระบาดในพื้นที่อำเภอเมืองให้ลดลงต่อไปนั่นเองค่ะ ต้องถามคุณผู้ชมที่เป็นคอหนังหรือคอภาพยนตร์เนี่ยว่านานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้ไปชมในโรงภาพยนตร์เลย นาน มากนะ คะ เพราะว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยก็เลยมีการปิด อุ้ยหลายเดือนนะหลาย เดือน ค่ะ